มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งบ้างอันนี้เป็นเรื่องของลูกค้ากับเจ้าของโรงแรม
ย่านเขาสามร้อยยอดเขาปะทะคารมเดือด
คือเจ้าของอะเขาไม่ยอมแล้วเขาก็บอกว่าเขาใหญ่ด้วยนะ

ผมมาพักวิดนะครับ อันนี้เป็นอาจารย์ที่ไหนครับผม โอ้โห มา ไม่บอกค่ะ ไม่บอก มาลงมือ
อย่าแล้วตาคุณ อะไรมาถ่ายวิดีโอฮะ ตบผมมีสิครับ ผมสิทธิ์ผมมาตบ ตบผมผมแจ้งความเลย
นี่นี่ นี่คือถ่ายวีดีโอด้วยเหรอคะคุณตำรวจเขามีสิทธิ์ด้วยเหรอคะ
อะไร ตบผมเลยเหรอเป็นอาจารย์ทำไมตบ นี่ ไม่ได้ตบคุณตบคุณตรงไหนคะตรงไหน
ดูกล้องวงจรปิดที่ตบคุณนะ ผมว่า

นี่แหละค่ะเป็นวิวาทะเดือดเลยนะคะต่อหน้าต่อตาตำรวจด้วย
เหตุการณ์นี้เนี่ยตอนแรกเกิดขึ้นระหว่างชายไทยซึ่งเป็นลูกค้าโรงแรมกับสุภาพสตรีที่เป็นเจ้าของ และน่าจะมีอาชีพเป็นข้าราชการด้วย เพราะว่าได้ยินฝ่ายลูกค้าถามว่าเป็นอาจารย์ที่ไหน อันนี้เป็นคำในนั้นน่ะนะคะ
สุดท้ายมีชาวต่างชาติที่เป็นฝ่ายของเจ้าของโรงแรมมาสมทบกับฝ่ายหญิงแล้วบอกให้ตำรวจเนี่ยจับลูกค้าไปเลยเพราะอ้างว่าอีกฝ่ายมีการใช้ยา
ผู้ที่นำคลิปนี้มาเผยแพร่ก็คือลูกค้าชายค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาไปพักโรงแรมเนี้ยที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระหว่างออกไปเที่ยวกลับมาไม่ทัน
เช็คเอาท์เจ้าหน้าที่โรงแรมก็เอาข้าวของเขามากองไว้ที่ห้องครัวค่ะ
พอไปขอคำอธิบายบอกว่ายินดีจะจ่ายห้องพักที่เกินเวลาเพิ่มให้
กลับถูกเจ้าของโรงแรมที่เป็นผู้หญิงต่อว่ารุนแรง
นอกจากนั้นใช้มือตบโทรศัพท์ของเขาขณะถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ตอนนั้นก็มีตำรวจเข้ามาในเหตุการณ์นะคะ
แล้วสามีฝ่ายหญิงที่เป็นชาวต่างชาติก็มากลางบอกว่า
ลูกค้าลายนี้มีการใช้ยาเสพติดด้วย
ซึ่งลูกค้าบอกว่าเสียความรู้สึกมากค่ะ
จากการถูกเอาข้าวของมาโยนทิ้งและถูกหมินประมาทเรื่องการใช้ยา

ซึ่งทางทีมข่าวกำลังติดต่อเจ้าของโรงแรม
เพื่อให้ชี้แจงอีกฝากหนึ่งด้วยนะคะ